เหตุการณ์นี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
เฮ้ย มุกเนี้ยได้ผลแน่
เชื่อดิ นานๆจะได้ไปเที่ยวเว้ย

อุ้ยเปล่าน่าจะภูมิแพ้กำเริบมาแม่

ดูจากสายตาแล้วเนี่ยถ้าจะไม่เชื่อ เดี๋ยวนี้
โอ้โหช่วงนี้ฝุ่นข้างนอกมันเยอะอะแม่
มันก็เยอะแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนี่
หรือว่าจะเป็นเพราะเรื่องนั้น
โอ้ยพ่อว่าเพราะฝุ่นในกรุงเทพนี่แหละ
เราอยู่มานานมันก็เลยสะสมในร่างกาย

พ่อว่านะเราน่าจะไปสูดอากาศที่ต่างจังหวัด

มันจะต้องเป็นเพราะเรื่องหันหัวนอนแน่ๆ
โถ ก็นึกว่าจะเชื่อสามี
ไงเป็นเรื่องความเชื่อได้ล่ะครับ

ก็ที่พ่อป่วยออดแอดแอดเนี่ย

ถ้าเราหันหัวนอนไปทางหน้าต่างแต่

แล้วเนี่ยเตียงของเราก็หันไปทางหน้าต่าง

สามีทำหน้าแบบนี้สองกระสายคงไม่เชื่อแน่
ไปกันใหญ่แล้วมันจะจริงเหรอแม่

เฮ้ยงั้นคืนนี้เรานอนไม่ได้แล้ว

ลำบากตอนจะนอนอีกแล้วสิครับเนี่ย
คืนนี้นอนแบบนี้ไปก่อนหัวชนกันแบบนี้ไปก่อน

อนนอนหนูเรื่องใหญ่เลยนะหันเตียงเนี่ย

ว่าแต่การนอนหันหัวไปทางหน้าต่างแบบนี้เนี่ยจะทำให้เจ็บป่วยได้จริงๆเหรอครับสินแสสาตรา
สำหรับในข้อห้ามเรื่องนี้เป็นกุศโลบายมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับว่าห้ามนอนหันศีรษะหรือนอนใกล้หน้าต่าง จะส่งผลร้าย
อาจจะทำให้ไม่สบายหรือเจ็บป่วยได้บ่อย เพราะว่าเวลานอนหันศีรษะไปทางหน้าต่าง หรือว่าไปอยู่ใกล้หน้าต่าง เวลาขโมยเข้ามาในบ้านของท่านก็จะเจอตัวท่านได้ง่ายขึ้น
แต่พฤติกรรมโดยปกติของท่าน โดยส่วนมากจะเปิดประตูเข้าไปแล้วเปิดแอร์นอนเลย
สิ่งที่ท่านต้องสังเกตก็คือว่าตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา
พฤติกรรมที่ท่านใช้อยู่ปกติส่งผลอย่างไรบ้าง
ถ้าหากท่านเปิดประตูเข้ามาในห้องนอนแล้วปิดประตูเปิดแอร์นอนเลย
ตั้งแต่กลางปีที่แล้วเป็นต้นมาสุขภาพท่านแย่ลงการเงินท่านแย่ลง
หรือว่าความรักท่านมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน
แสดงว่าทิศทางการเข้าของพลังงานคือประตูห้องนอนที่ท่านใช้อยู่ทุกวันนี้
เป็นพลังงานที่จะเคยดีกลายเป็นร้ายแล้วนะครับ
ท่านก็จะต้องทดลองเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่นะครับ โดยการเปิดหน้าต่าง
ให้ลมพัดเข้าทางหน้าต่างเพื่อเปลี่ยนพลังงานไหลเข้าสู่ห้องนอนโดยท่านปิดประตูห้องนอนไว้
เปิดหน้าต่างไว้สักครึ่งชั่วโมง เมื่อล่อลมเข้ามาสักประมาณครึ่งชั่วโมง
ท่านก็ปิดหน้าต่างแล้วก็เปิดแอร์นอน โดยผมแนะนำว่าให้ท่านทดลองนอนหันศีรษะไปทางหน้าต่างที่เปิดนั่นแหละครับ
เพราะว่าการนอนหันศีรษะไปรับทางเข้าของพลังงาน ก็คือลมที่พัดเข้าทางหน้าต่าง จะส่งผลที่ดีต่อการงานการเงินและโชคลาภ
โดยท่านทดลองดูแล้วว่าทิศทางที่ท่านทดลองเปิดด้านนี้ แล้วถ้าส่งผลดีขึ้น ก็ให้ท่านยึดทิศทางนี้
แต่ถ้าทดลองไปแล้วสามวันยังไม่ดีขึ้นให้ท่านลองเปลี่ยนไปหน้าต่างด้านอื่นแล้วทดลองเปิดดูสามวันเช่นกัน
เปิดก่อนนอนครึ่งชั่วโมง และให้ท่านบันทึกสถิติด้วยตัวท่านเอง คนที่รู้ดีที่สุดคือตัวท่านครับ
และท่านอาจจะค้นพบทิศทางที่ส่งผล ดีต่อการงานการเงินและโชคลาภของตัวท่านและครอบครัวท่านนะครับ
การนอนหันศีรษะไปทางหน้าต่างจำไว้นะครับว่าปิดแล้วคือผนังแค่นั้นจบครับ